เพชรบุรีใครไปก็อยากกินขนมหม้อแกงเป็นเมืองขนมหวาน
แต่จริงแล้วเมืองนี้ก็ดุไม่ใช่เล่นนะคะ
ล่าสุดมีเหตุการณ์ค่ะผู้ชายวัยยี่สิบเจ็ดปีถูกยิงตายกลางถนนเลย
เหตุเนี่ยเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นปมเรื่องของการหึงหวงกันนะคะ

สุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดเนี่ยก็คือแม่
แม่เนี่ยมาดูศพลูกร้องไห้น้ำตาจะเป็นสายเลือดแทบขาดใจเนี่ยค่ะ
นางสุบันนัทคอนบุรีเนี่ยนะคะก็มาดูโรงศพลูกชาย
คือนายสถาบรนครบุรีหรือว่าออฟวัยยี่สิบเจ็ดปี

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นในหมู่บ้านบ้านมณีเลื่อน
ตำบลหนองชุมพลในอำเภอเขาย้อยค่ะ
นายสถาพรถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมเข้าที่คอ
แล้วก็ท้องอย่างละหนึ่งแผล
เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลแล้วแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ไปถามแฟนสาวค่ะนางสาวน้ำอ้อยยังสวัสดิ์วัยยี่สิบแปดปีก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่มนิดๆเนี่ย
อยู่มีโทรศัพท์เข้ามาหานายสถาพรก็ไม่รู้แหละว่าคุยอะไรกันแต่พอวางปุ๊บ
นายสถาพรก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากห้องเช่าไปแบบรีบร้อนเลย
หลังจากนั้นอีกพักนึงก็มีคนโทรมาค่ะบอกว่านายสถาพรถูกยิง
เธอก็รีบไปที่เกิดเหตุไปถึงเนี่ยเห็นว่านายสถาพรอาการสาหัสแล้ว
แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
นางสาวน้ำอ้อยเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยมีแฟนอีกคนนึง
เป็นชาวบ้านหนองบัวหิ่งอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนี่แหละ
แต่เลิกกันแล้วเลิกกันมาได้ประมาณห้าเดือนแล้ว
แล้วก็มาอยู่กับนายสถาพรได้ประมาณสองเดือนค่ะ
แต่ว่าแฟนเก่าเธอคนนี้ยังโทรมาหาเธอยังโทรมาหานายสถาพรด้วย
เธอไม่เคยรับโทรศัพท์เลยนะ
แต่นายสถาพรเนี่ยได้คุยกันหลายครั้งเหมือนกัน
และส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทะเลาะกันทางโทรศัพท์นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอก็เลยสงสัยว่า
เป็นการทะเลาะกันของแฟนเก่ากับนายสถาพรหรือเปล่า
แฟนเก่าอาจจะหึงหวงแล้วตามมาเกาะเหตุหรือเปล่า
ด้านนางสุบันแม่ของนายสถาพรผู้ตายบอกว่า
เมษาที่ผ่านมาเนี่ยแฟนเก่าของนางสาวน้ำอ้อย
พยายามมาตามหานางสาวน้ำอ้อยเพื่อขอคืนดี
แต่ว่านางสาวน้ำอ้อยปฏิเสธไปค่ะ
และนายสถาพรลูกชายคนเดียวของเธอก็พานางสาวน้ำอ้อยนี้ไปเช่าห้องอยู่ด้วยกัน

ตอนนี้ตำรวจเร่งดำเนินการสืบสวนพยานแวดล้อม
เพื่อจะหาตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้แล้วนะคะ